คนเราเนี่ยมันต้องมีดนตรีในหัวใจ

มีเสียง มีดนตรีในหัวใจ ได้ โอ้โฮ ค่ะ
แต่คุณมีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า

มีมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง ดิฉันไปส่องอ่าฮะ
โซเชียลมีเดียมาคุณค่ะคือไปเจอวงดนตรีวงหนึ่ง
เป็นวงเด็กอยู่เลยนะแต่ว่าลีลาเขาเนี่ยไม่ธรรมดา
นอกจากว่าจะร้องเพลงจะเล่นดนตรีกันเก่งแล้ว
สเต็ปของเขาเนี่ยขั้นเทพจริงดิฉันเนี่ย

สเต็ปของน้องเนี่ยสุดยอดขนาดไหนไปค่ะ
โอ้เป็นไงโดเลมีโดเลมีสั้นละ โอ้นี่นี่ดู
คือน้องเล่นเบสคนนี้เนี่ยนะคะชื่อว่าน้องกันและ

เขาอินเนอร์แรงแซงทุกจังหวะมากจริงคุณคือ ครับ
เราก็ไปสืบเสาะแสวงหาความน่ารักของน้องๆเนี่ยมาฝาก
กันเขาบอกว่าน้องกันและกันเนี่ยเป็นเด็กแบบนี้อยู่แล้ว
คือเป็นเด็กตลกน่า รักออกจะรั่วๆนิดหนึ่งแหมน้องอืม
สาวดิฉันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะคือดูภาพจากใน ครับ
ลงแล้วคุณแม่ก็บอกว่าน้องเป็นเด็กแบบว่ารั่วนิดนึง
อยู่แล้วน่ารักดีพอเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้
น้องดังมากแล้วนะจ๊ะ เพลง นี่น้องเขาเครียดอะไรเนี่ย

แต่ว่าไม่ใช่น้องกันและกันคนเดียวนะที่ลีลาน่ารักคุณ
วงนี้เนี่ยเขาน่ารักกันทั้งวงคุณดูสิตั้งแต่นักร้องนำมือกีต้าคีย์บอร์ดตีกลองกันเลย
อะมือกลองเป็นน้องผู้ชายคนข้างหลังชื่อว่าน้องเจเจ เก้าขวบ นะคะค่ะ ครับ
แล้วก็น้องพีชมือคีย์บอร์ดสิบขวบ
น้องพีชนี่ก็ลีลาไม่ธรรมดานะคะคุณดูนะคะ
มีโยกกันบ้างนิดหนึ่งนะคะและน้องคุกกี้มือกีต้านะคะวัยสิบเอ็ดขวบ
และก็ที่สำคัญคนหน้านี่ใครรู้ไหม น้องใบตอง ใครครับ เฮ้ย อ้าว คุณ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำไมชื่อชื่อชื่อเดียวกันเหรอ?
หน้าม้าด้วย น้องใบตอง ใช่ค่ะร้องนำอายุสิบเอ็ดขวบนะคะ อ๋อหน้าม้าเหมือนกันด้วย
Inner แต่ละคนเขาก็มี inner ส่วนตัวมาคีย์บอร์ดเขาก็มี ครับ
น้องกันและกันก็ยักไหล่กันไปนักร้องนำเขาก็เต้นเออ
คือเราเห็นความสามารถของเด็กไทยแบบนี้เก่งขนาดนี้เราก็อยากจะสนับสนุนนะคะ
ถ้าเกิดว่าน้องว่างเนี่ยนะอยากจะติดต่อมาเล่นในรายการเหมือนกันนะคุณนะ
ถ้าสนใจอยากจะเรียกน้องไปแสดงจ้างงานน้องนะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ
ก็ติดตามกันได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาเลย ครับ
อยากให้มาโชว์นะ อยาก จะออกส เต็ปกับ น้อง ใบตองกับน้องกันและ กันหน่อย อาในต ลอนสุด สัปดาห์ ใช่ไหม คะ เอ อ นั่น
น่ะสิเดี๋ยวมาวัดฝีมือวัดลีลา ใช่ไม่ธรรมดา